ส่วนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะ ได้น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ผ่านการแสดงแสงสีเสียงละครเวทีเทิดพระเกียรติใต้ร่มพระบารมี
โดยมีประชาชนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากนะคะ ติดตามได้จากรายงานคุณกมลวรรณการิพัฒน์ค่ะ
จะทำให้ลูกของแม่ เติบโต เป็นพลังแผ่นดินต่อไป
นี่คือบางช่วงบางตอนของการแสดงละครเวทีประกอบแสงสีเสียง ชุดเกิดใต้ร่มพระบารมี
ถ่ายทอดเรื่องราวของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ทรงทุ่มเทพระวรกาย
เพื่อปัดเป่าทุกร้อนสร้างความสุขสร้างอาชีพ
คืนรอยยิ้มให้กับประสบกนิกรชาวไทยค่ะ
โดยน้อมนำกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มาร้อยเรียงเป็นเรื่องราวอันทราบซึ้ง
การแสดงชุดนี้จัดขึ้นภายในงานที่สุดของหัวใจ
โดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและจังหวัดลำปางค่ะ
ที่เราใช้พลังสื่อทางด้านภาพและเสียงเพื่อจะถ่ายทอด
ถึง พระราชกรณียกิจของท่าน ออกมาเป็นภาพเป็นเสียงเป็นอะไรทั้งหลายนะครับ
เพื่อให้คนเนี่ย เข้าใจได้เลย ว่านี่คือองค์พระประมุขที่ ท่านได้ทำเพื่อคนไทยมาตลอดชีวิต เจ็ดสิบ ปี
ภายในงานมีประชาชนหลายร้อยชีวิตจากหลากหลายจังหวัดเข้าร่วมแสดงความอาลัย
พร้อมจุดเทียน ขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ดังกึกก้อง ท่ามกลางสวนพฤกษชาติ กฟผแม่
เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น
เพราะพ่อรู้พ่อคือพลังแห่งแผ่นดิน
บทเพลงแห่งความจงรักภักดีเพลงของขวัญจากก้อนดิน
สร้างความประทับใจให้กับผู้เข้าร่วมงาน
นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงนิทัศกาลที่สุดของหัวใจ
ศิลปะแห่งความจงรักจัดแสดงภาพเขียนและชุดเซรามิก
อันแสดงถึงพระเมตตาของพระองค์ที่มีต่อประสบกนิกรชาวไทยค่ะ
ประชาชนที่มาร่วมลงนามแสดงความอาลัยและกราบพระบรมชายลักษณ์พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชภายในงานนะคะ
จะได้รับพระบรมชายลักษณ์ในหลวงราชการที่เก้าพร้อมด้วยข้าวสารบรรจุขวด
ซึ่งทางกฟผแม่เมาะได้รับซื้อข้าวสารเหล่านี้มาจากชาวนาค่ะ
งานที่สุดของหัวใจจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน
ที่สวนพฤกษชาติ กฟผแม่เมาะ อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน